ใกล้ สวย ทรงคุณค่าและอร่อย

ที่นี่นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยว
ยังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าสนใจค่ะ
รวมไปถึงของกินอร่อยด้วยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย

ใบตองยังคงอยู่กันที่อำเภอที่เล็กที่สุด

หลังจากที่เราพาไปชมพระราชวังบนเกาะ
รวมถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ช่วงนี้เรามาอิ่มอร่อย
กับอาหารทะเลสดของเกาะแห่งนี้กันบ้าง
กับร้านอาหารที่เป็นฝีมือ
ของคนเกาะสีชังแท้ๆ
ร้านป้าหน่อยริมทาง
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามาถึงเกาะศรีชังแล้วเนี่ย
ก็จะต้องมากินอาหารฝีมือของคนเกาะศรีชังนะคะ

เป็นร้านที่เด็ดที่สุดในเกาะศรีชังเลยค่ะ

ร้านป้าหน่อยริมทางเนี่ยค่ะ

คือป้าจะขายอยู่บนเรือใหญ่ก่อน อ๋อ

แล้วสำหรับวัตถุดิบที่นำมาทำเนี่ย
คือสังเกตว่าสดมากเลยค่ะป้าหน่อยค่ะ
ป้าหน่อยเอาวัตถุดิบมาจากไหนคะ
ก็อยู่หลังเกาะสีชัง

แปลว่าวัตถุดิบที่มาทำ

ได้มาจากรอบเกาะศรีชังแห่งนี้

เขาออกไปหาปลาออกไปหาวัตถุดิบกันมากลางคืน

จุดเด่นของร้านป้าหน่อยริมทาง

เป็นสิ่งที่หาได้จากรอบเกาะแห่งนี้
เรียกได้ว่าจับตอนเช้า

งานนี้ขอลองชิมหน่อยดีกว่า
ว่าจะสดและอร่อยขนาดไหน

หอยโจงโดงลวกจิ้ม
หอยโจ่งโด่งลวกจิ้มนะคะ

ครั้งแรกในชีวิตแต่ว่าพอทาน
ไปแล้วอะเนื้อหอยมันสดมากเพราะว่า

จากตัวเนื้อที่มันมีความสดมาก
สุดยอดน้ำจิ้มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย

ปลาอินซีทอดกระเทียมนะคะ

กรอบมากอร่อยมาก

หมึกน้ำดำ
นี่ค่ะหมึกน้ำดำ

รสชาติอาหารจัดจ้าน

รวมถึงราคาก็สบายกระเป๋า

จากฝีมือคนเกาะสีชังกันแล้ว

แหล่งเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปากการังอ่อน
แห่งเดียวในประเทศไทย
สถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ใบตองอยากจะพาคุณผู้ชมมาร้องโอ้โหค่ะ

เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่สามารถเพาะเลี้ยงปะการังอ่อนได้ค่ะ
ไปดูกันค่ะว่าหน้าตาของเจ้าปาการังอ่อนนั้นจะเป็นแบบไหน
สวัสดีค่ะอาจารย์นิรนาถ
ค่ะ อาจารย์ค่ะที่นี่เป็นหนึ่ง

คะ ครับ เราประสบความสำเร็จเมื่อ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นครั้งแรกค่ะ

อ มค่ะ ในบ่อทดลืองนะครับ แล้ว ก็
การขยายพันธุ์แบบไม่อาศัย
คือทำไมเราต้องมีโครงการในการ
เพาะเลี้ยงปาการังขึ้นมาด้วยค่ะ?
เนื่องจากว่าตอนนี้ปะการังอ่อนเนี่ยมัน

มันสวยงามในวงการเลี้ยง

มีการลักลอบจับจากธรรมชาติขึ้นมา

ปะการังอ่อนทั้งแบบมีเพศและไม่มี
เทศ เป้าหมายของเราคือเพื่อ อืม

ฝาตู้ เพื่อลดละการจับใน ค่ะ
รรมชาติ อีกประการหนึ่งคือเพื่อ
การฟื้นฟูทะเล

นี่คือปะการังอะไรนะคะ ปะการังอ่อนนิ้วมือ

ค่ะ พอขึ้นจากน้ำแล้วเขาจะ
หดตัวลงนะครับ แต่เขาจะไม่เป็นอะไร เหมือน
ประโยชน์ของเจ้าปาการังอ่อนนี่คืออะไรคะทำไมเราถึงต้องมาเพาะเลี้ยงแบบจริงจัง
ที่กล่าวไปแล้วว่ามันมีความสำคัญเชิงเศรษฐ

刚刚。

รังอ่อนที่ทำการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ของที่นี่
เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่อยู่รอบเกาะศรีชัง
ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเกาะเล็กแห่งนี้
มีความอุดมสมบูรณ์มากมายขนาดไหน
ซึ่งที่นี่จะมีการขยายพันธุ์สองแบบค่ะ
คือ หนึ่ง การขยายพันธุ์ด้วยการเอาพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติ
ขึ้นมาไว้บ่อเดียวกันแล้วให้มันผสมพันธุ์กันเอง
กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการตัดชิ้นส่วนของปาการังมาเพาะพันธุ์
ซึ่งวันนี้เราจะได้ลองทำกันด้วย
ใช่ค่ะก็คือพอตัดปากการังเสร็จใช่ไหมคะ
มันก็จะเป็นรูปแบบชิ้นเล็กขนาดนี้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ
อันนี้จะเป็นชนิดปากการังอ่อนหนังดอกเห็ดนะคะ
ตัดขนาดนี้เราก็จะเสียบจากด้านบน
ด้านล่างจะเป็นฟองน้ำเพื่อให้มันยึดเกาะได้ดีขึ้น ค่ะ ค่ะ
ก็คือลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็จะเอา ปักไว้ ปักไว้
ก็คือ ใช่ค่ะ ก็ใส่ลงไปในน้ำ
ก็คือเราจะรอให้มันยึดติดประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์

เราจะเลี้ยงนะคะในบ่อประมาณ สามถึงหก เดือน แล้วก็ไปลงทะเล

นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทย
และทำเพื่อธรรมชาติของประเทศไทยโดยตรง
ใครมาเกาะศรีชังก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้
เขายังมีงานวิจัยให้เราได้โอ้โหอีกเยอะ
และสำหรับการปิดท้ายทริปในวันนี้
ใบตองจะพาไปนอนพักที่หมู่บ้านปลากระเบน
กันที่ปารีฮัทเกาะสีชัง
การมาเที่ยวที่เกาะศรีชังแห่งนี้นะคะ

แต่ใบตองแนะนำเลยค่ะว่าอยากให้ลองพักที่นี่สักหนึ่งคืนนะคะ
โดยเฉพาะที่พักที่นี่เลยค่ะปาริฮัทรีสอร์ทค่ะ

พี่พรเป็นเจ้าของที่ปาริฮัทรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
อย่าเรียกอย่างนั้นดีกว่าเป็นเป็นคนทำงานที่นี่คนนึงแล้วกันเนาะ
เพื่อนเราที่ทำงานที่ปาริฮัทเราถือว่าทำงานแบบญาติ

ก่อนอื่นใบตองขอถามหน่อยว่าชื่อปารีฮัทเนี่ยมันแปลกมากมันแปลว่าอะไรคะ
ปารีฮัตมาจากภาษามาลายู ค่ะ

ก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบก่อสร้างให้เป็นหลังคาทรงหางกระเบน

ที่พักที่นี่ก็จะออกแบบคล้ายกับหางปลากระเบน

ทีนี้คอนเซ็ปต์สโลแกนที่นี่เนอะ
ก็เรียกว่ากระท่อมริมผามีน้ำทะเลกับฟ้าเป็นเพื่อน

เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากมีธรรมชาติเป็นเพื่อนเราก็

เพราะฉะนั้นที่ปาริฮัทนี่ก็จะมีความกลมกลืนกับธรรมชาติมาก
ใช่คือเราเน้นหมดเลยทั้งเรื่องอาหาร
เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการจัดการ
พี่พรคะแล้วที่พักที่นี่ล่ะคะมีกี่ประเภทกี่แบบ
ที่พักที่นี่นะมีสองแบบแค่นั้นเองก็คือแบบแอร์กับแบบพัดลม
ในนี้คือวัสดุในการทำที่พักของที่ปาริฮัทคือยังไงคะ
มันใช้การผูกค่ะ ใช้การผูกหมดเลยไม่ได้เป็นการตอก เข้าไป ใช่

เรียกว่าสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด

แค่คุณผู้ชมมาที่เกาะศรีชังแห่งนี้

เราก็จะได้ชมวิวสวยจากพระอาทิตย์ตกน้ำ

ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ

เราก็จะได้สูดหายใจแบบเต็มปอด
รับออกซิเจนไปแบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบนี้นี่แหละค่ะ
เดินทางสะดวกอาหารอร่อย
และที่พักที่วิวสวยแบบนี้
ทุกอย่างอยู่ภายในเกาะเล็ก
ที่เรียกว่าสีชัง
อยากให้ทุกคนอย่ามองข้าม

ที่คุณต้องร้องโอ้โหอย่างแน่นอน

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ในโอ้โหไทยแลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป